หลายคนได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเรือจมอย่างรวดเร็วเป็นเพราะเหตุอะไร
เดี๋ยวเราจะไปดูกันชัดด้วยกราฟิกที่จะทำให้เข้าใจ
สาเหตุของการจมของเรือในครั้งนี้นะครับ
ถ้าเกิดเราย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เราจะเห็นว่าเรือสมบัติมงคลชัยซึ่งเป็นเรือสองชั้น
ขนาด ห้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ตันกรอสนั้นเป็นหนึ่งในเรือรวมกว่า สิบ ลำนะครับ
ที่ได้บรรทุกชาวมุสลิมไปทำพิธีตามศาสนาอิสลาม
หรือว่างานโฮลที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี

เพื่อไปส่งชาวมุสลิมตามจุดต่างหลังจากที่ได้ทำพิธีเสร็จ
สุดท้ายก็มาประสบเหตุเรือล่ม
ที่บริเวณท่าน้ำวัดสนามชัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการสถานการณ์

ก็ได้วิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นเอาไว้ดังนี้
ว่าทำไมเรือลำนี้จึงจมอย่างรวดเร็ว
บริเวณที่จุดที่เกิดเหตุนั้นเป็นทางโค้ง
เมื่อคนขับพยายามขับเรือเข้าโค้งใน
เพื่อจะแซงเรือบรรทุกทรายสี่พ่วง

คลื่นน้ำจากท้ายเรือบรรทุกทรายจึงซัดกระแทกมา
ประกอบกับการล่องเรือตามกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรง
หรือกระแสน้ำส่งก็อาจจะทำให้บังคับเรือไม่อยู่
ใต้ท้องเรือชนกับท่าน้ำของวัดสนามชัย
ทีนี้ไปดูสาเหตุครับว่าทำไมถึงจมลงอย่างรวดเร็วนะครับ
เกิดจากเรื่องของน้ำหนักเรือด้วย
เนื่องจากว่าเรือลำนี้มีใบอนุญาตขอบรรทุกโดยสารเอาไว้

แต่ว่าวันเกิดเหตุครับได้บรรทุกผู้โดยสารมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ก็ทำให้ท้องเรือนั้นจมอยู่ใต้น้ำมากกว่าปกตินะครับ
เมื่อเรือเกิดแผลจากการชน

เรือก็เลยจมลงอย่างรวดเร็ว

น้ำจึงดูดเข้าเรืออย่างรวดเร็ว
และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้โดยสารบริเวณชั้นหนึ่ง

ซึ่งเบื้องต้นนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาคนขับเรือ สาม ข้อหา

และบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าจำนวนที่แจ้งไว้ในใบอนุญาตครับ